ร้อนร้อนร้อน นี่มันหน้าร้อนแล้วคุณไม่ใช่แค่มนุษย์โลกอย่างเราที่ร้อนนะ
บรรดาสรรพสัตว์เขาก็ร้อนเหมือนกัน
ถูกต้องโอ้โหแล้วเวลาสรรพสัตว์เขาร้อนเนี่ยนะ

ใช่สิ ถ้าสัตว์มันเดินไปเปิดพัดลมเองได้เนี่ยก็ตัวใครตัวมันนะครับ
เราก็เลยมีวิธีการคลายร้อนดับร้อนของบรรดาสรรพสัตว์กันนะคะ
มาให้คุณผู้ชมดูด้วยว่าสัตว์เนี่ยเขามีวิธีคลายร้อนยังไง
ไปบุกกันเลยที่สวนสัตว์โคราชนครราชศรีมา
ไปหาพี่ยีราฟกันค่ะน้อง
ที่ใบตองจะพาไปดูพี่ยีราฟนะคะ
ช่วงนี้บอกเลยคุณผู้ชมว่าสภาพอากาศมันร้อนระอุมากเลย
ทางสัตว์สวนสัตว์แห่งนี้เนี่ยเขาก็คิดไอเดียดีคลายร้อนให้กับสัตว์นะคะ
ด้วยการเปิดสปริงเกอร์น้ำให้สัตว์แบบนี้ สาดไปเลยค่ะสาดฉ่ำๆเย็นๆกันไปเลย ครับ
ดูแล้วเจ้ายีลาฟแฮปปี้เหมือนกันนะคุณนะดูสิคะเดินมาเล่นน้ำรับความเย็นกันตลอดวันเลย
แล้วนอกจากว่าเขาจะเปิดสปริงเกอร์คลายร้อนให้กับบรรดาสัตว์แล้ว
ทางสวนสัตว์เขายังมีไอเดียดีดับร้อนให้สัตว์ด้วย
นั่นก็คือการทำหวานเย็นให้น้อง

โดยการนำผลไม้ต่างมาแช่แข็งแช่เย็น
แล้วค่อยเอาออกมาให้น้องสัตว์ทั้งหลายกินกันแบบนี้
ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งไอเดียดีที่ดับร้อนให้กับสัตว์นะคะ
แต่ใครจะลองเอาไปใช้กับสัตว์เลี้ยงที่บ้านก็ได้
ลองดูเผื่อว่าน้องหมาน้องแมวที่บ้านเนี่ยร้อน
อยากจะหาอะไรเย็นทานก็ลองเอาผลไม้แช่เย็นมาให้

ถ้าเป็นเล่นไปนะเออใครที่เลี้ยงสุนัขบางทีเนี่ย
คุณผู้ชมอาจจะเคยลองเอาน้ำคงน้ำแข็งเนี่ย
ให้มันลอง ทานดูลองแบบว่าลิ้นเลียแบบดูเอออะไรแบบนั้นทำไมทำเหมือนจังเลย สุนัขชอบทานน้ำแข็ง

นี่แหละครับมันช่วยคลายร้อนให้กับเหล่าบรรดาสัตว์
เพราะว่าเชื่อเถอะ เรายังร้อนเลยสัตว์เองก็ต้องร้อนเหมือนกันนะครับ